คนบ้านเดียวกัน

จัดกิจกรรมบวงสวงทาสีหลวงปู่ศรีรัตนามงคลนะคะหรือว่าหลวงปู่นาคค่ะ
แล้วก็ถวายพระทหารเพลนะคะแด่พระพิสุสงฆ์จำนวนสิบเก้ารูป
ในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด สี่สิบ ปี
สี่ศูนย์หรือยังไงไม่รู้นะคะ
ที่วัดศรีคอนฉายนะคะอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธรนั่นเองค่ะ
บรรยากาศก็เป็นอย่างเห็นที่ในภาพเลยคุณผู้ชมนะคะ
มีความคึกคลื้นของเราแฟนคลับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ
แล้วก็บรรดาชาวบ้านที่ต่างตบเท้าเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
มีทาสีด้วย โดยก่อน ที่จะเริ่มบวงสรวงนะคะอ๋อมี ทำบุญนะ
พี่ไผ่ก็ได้แจกแผ่นทองท้าเวสุวรรณค่ะ
การเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเรียกว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องค่ะ
พี่ไผ่เปิดใจกับเรานะคะบอกว่าการจัดงานครบรอบวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีครั้งนี้เนี่ยค่ะ
อยากให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านมากที่สุดนะคะ
และที่ตนตั้งใจบวงสวงทาสีหลวงปู่นาค

และปู่น่านเนี่ยเป็นพระประจำวันเกิดด้วย
แล้วก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็ขนลุกเหมือนกัน
พี่ไผ่บอกว่าฝันถึงพระองค์นี้นะคะ
เลยตัดสินใจสร้างพระนาคปก
เพื่อเป็นพุทธรูปพุทธบูชาด้วยนะคะ
ซึ่งพี่ไผ่ก็บอกว่ามันเป็นแบบความบังเอิญเป็นเรื่องความเชื่อจริง
ไปฟังเสียงพี่ไผ่กันหน่อยค่ะ
ตั้งใจว่าอยากจะมาทาสีองค์หลวงปู่
เพราะว่าสร้างมาก็น่าจะเกือบสิบปีแล้ว
อยากทำให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด

ได้สุขกับการฟังเพลงด้วยได้ทำบุญร่วมกันด้วย
สิ่งที่อธิษฐานก็คือให้ทุกคน มีความสุขไม่มีความทุกข์
หล่อจังเลยนะคะ Happy Birthday ด้วยนะคะ

งานร้องเพลงก็ต้องมาไผ่พงศธรก็มีรถรถแห่นะคะ

เรียกว่าชาวบ้านกว่า สี่ร้อย คนเนี่ยค่ะต่างมาม่วนนะคะ
เต้นหน้าฮันเบานี่นะคะ
เรียกว่ามีความสุขความแบบแฮปปี้มากจริงนะคะ
เรียกว่าม่วนซื่นกันด้วย

สุดปังนะเพราะว่าแฟนคลับนี่โอ้โหดูสิมายืนถ่ายรูปมายืนเซลฟี่กันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม